เป็นไรพี่ อะไรอะ อยากจะเป็นตัวเขียวไทยรัฐเห็นเขามีตัวตึงระยอง
กำลังจะสนุกเลย เออนะฮะ นี่ครับแต่จังหวะผมไม่ได้
แต่ตอนนี้คนที่เขา cover cover จนเป็นตัวตึงสุโขทัยไปแล้ว
มาด้วยเพลงคอด้วยอะ โอ้โห
ครับตัวปลอม ไม่ใช่ตัวตึงระยอง แต่เธอคือตัวตึงสุโขทัยไปแล้วครับ เออ
นะฮะเดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องเรียกตัวตึงหรือตัวปลอมสุโขทัย
ตัวตึงปลอมสุโขทัย
แม่ค้าท่านนี้เธอบอกเธอจะยอมแพ้กระแสได้อย่างไร
ถ่ายคลิปนะฮะตอนที่เธอโคเวอร์เป็นตัวตึงระยองลงเฟซบุ๊คชื่อ

กระติก น้ำสี เขียว แล้วอะไรอีกน่ะ กระติก น้ำ อ๋อ

ขวามือน่ะคือตัวตึงของจริง
เดี๋ยวคุณผู้ชมที่ทำหัวเราะมา
คือหัวเราะตัวตึงสุโขทัยใช่ไหม

เออมันดำจนเขียวแล้ว เออ